ช่วงนี้ค่ะมาดูเรื่องของการลดละเลิกอบายมุก
แต่ละ ที่เขาก็มีวิธีการนะคะที่จูงใจให้คุณผู้ชมนั้นอยากจะลดละเลิก อบายมุขใช่ครับครับ
เดี๋ยวนี้เวลาพระท่านจะสอนเยาวชนสอนประชาชนนะฮะในเรื่องของการทำความดี
ท่านอาจจะต้องคิดมุกคิดไอเดียขึ้นมา
จะสอนยังไงให้เรื่องราวธรรมะเข้าไปอยู่ในใจได้อย่างง่ายดาย
คราวนี้ไปดูวิธีการของวัดที่จังหวัดอ่างทองครับ
พระท่านมีการผุดไอเดียในการให้เด็กเยาวชนมาต่อคิวแบบนี้ลูกเอ้ยนะฮะ
แล้วก็ให้มาปลากระป๋องนี่หยิบลูกบอลขึ้นมาเลยนะครับ
มาปลากระป๋องสอนใจเขาเรียกแบบนี้
ก่อนที่จะปลากระป๋องนะฮะต้องตั้งนโมสามจบ
และอธิษฐานจิตรับสัจจะในใจว่าจะลดละเลิกอบายมุขใดๆนะ ครับนี่ อ่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล จะ ลดละ เลิก สืบ สกุลพันดี จะลดละเลิกกิเลสให้เบาบางลงจากนั้นหยิบลูกบอลในบาตร
ตั้งใจแบบนี้แล้วก็คว่างไปยังกระป๋องที่เลือกที่เราตั้งใจเนี่ย
เช่นกระป๋องลดการอิจฉา
จะไม่อิจฉาใครแล้วนะฉันปลาให้กระป๋องล้มเลย
เลิกอาฆาตแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วได้ระบายความในใจลงไปด้วย

เรื่องความอิจฉาฉันจะไม่มีในชีวิตนี้อีกแล้วนะครับ
โดยพระครูนิเทศธรรมรสเจ้าอาวาสวัดโลสุธาวาสนะครับ
ที่อยู่ที่ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองแห่งนี้
บอกว่าทางวัดพยายามคิดกิจกรรมในการสร้างความดี
กิจกรรมในการลดละเลิกอบายมุก
ให้เด็กและประชาชนที่เข้ามาทำบุญ
โดยวิธีการสอนต่างนานาการเทศการสอน
เด็กอาจจะจำไม่ค่อยได้

ก็เลยแบบนี้ดีกว่า ใช่ จำได้ตอนสอบ
ถือว่าเหมือนเล่นงานวัดไงคุณ
อยู่ในงานวัดด้วยแล้วก็ปลากระป๋องไป

แล้วก็ลดละเลิกในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ
จะลดละเลิกกิเลสอย่างไรให้เบาบางลง
เราก็สามารถที่จะทำได้
หรือเด็กบางคนนะปลาทุกกระป๋องเลย

ทำดีทุกอย่างนะฮะ ค่ะ